ครอบครัว

ผู้ที่ถูกกล่าวหาท่านนี้นะครับที่อยู่ในสโมสร
มีส่วนเกี่ยวข้อง ในคดีต่างนะฮะที่ตามที่ท่านนายกได้แถลงข่าวมานะครับก็ก็รู้สึกเสียใจนะครับ
แล้วก็ผิดหวังในตัวน้องเขานะครับที่

ขอยืนยันอย่างนี้ว่าในนามของสโมสรเนี่ย
ผมขอยืนยันว่า ตัวกับผมเองนะครับ
ประธานสโมสรแล้วก็เจ้าหน้าที่ ทุกคนนะครับ
ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องในเหตุการณ์ครั้งนี้เลย
จะให้ท่านนายกสมาคมท่านสมยศเอาผิดให้ถึงที่สุด

ถ้าเกิดถึงสโมสรก็ให้ถึงมาเลยนะครับ
ยืนยันครับเพราะว่าจริงเรื่องนี้

ผมเห็นในเรื่องของ ผลการแข่งขัน
ที่ไปโดนประมาณสักห้านาทีสุดท้ายตลอด

จะโดน ห้า นาที สิบ นาทีหรือต่อเวลาเนี่ยเราโดนหลายแมตช์มากเหลือเกิน
เราก็ตั้งข้อสงสัยว่ามันเกิดอะไรขึ้น
มีบางแมทเนี่ยก็มีคนบอกเราว่ามีการเดิมพันนะ
เราบอกอันนี้เราไม่ทราบนะครับเราก็ยังงงเหมือนกันว่าเอ๊ะอะไรกัน
แต่ว่าที่ข้อสังเกตคืออย่างที่บอกว่าคือโดนท้ายเกมตลอดแค่นั้นเองครับ
แต่เราก็ไปคิดว่านักเตะเราฟิตไม่พอก็เลยไปโดนท้ายเกมครับ
ถ้าเราพบว่ามีใครมีส่วนเกี่ยวข้องแม้แต่นิดเดียว เราก็จะให้ออกทันที
คือผู้ตัดสินเนี่ย ผมว่า สามคนไม่เกินแสน
แต่ถ้าคุณไปจ้างนักฟุตบอลเนี่ยนักฟุตบอลเนี่ยเล่นไทยลีกเนี่ย
เงินเดือนเนี่ยแตะแสนเกือบทุกคน อืม
คุณจะจ้างทีเนี่ยคุณจ้างคนเดียวทำไม่ได้ในสนาม
อย่างต่ำต้องจ้าง สามถึงสี่ คน ในสนาม
คิดดูว่าแมทหนึ่งต้องจ้างนักฟุตบอลเป็นล้าน
ก็เลยไปลงที่ผู้จ้างผู้ตัดสินชัวร์กว่า
ราคาสูงสุดเท่าที่คนในวงการรู้กันมาถ้าสมมติมันจะมีการแบบไป ยื่นกันในผู้ตัดสินนี่เท่าไหร่พี่แพงสุดเนี่ย
ก็ไม่เกินแสนแสนนึง
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะยังตามต่อเรื่องนี้นะคะ
เพราะจริงตั้งแต่ทำข่าวมาเป็นสิบปีไม่เคยเจอนะคะคุณผู้ชม

หรือเข้าไปดูในสนามหรือเชียร์ทีมใดทีมหนึ่ง

เราก็รู้สึกว่าข่าวนี้มันใหญ่มากนะคะ

มันเหมือนกับมันกัดซ่อตัวเองใช่ไหมคะ

สิ่งนี้มันกัดซ่อเป็นข่าวติชิ้นนินทา

และในระหว่างที่รายงานเรื่องของการตรวจสอบนี้ไป
คุณผู้ชมก็จะได้เห็นท่วงทำนองของการเมืองในสมาคมพอสมควร
การตอบโต้กันของชุดเก่ากับชุดใหม่มีให้เห็นค่ะต้องยอมรับมีให้เห็น
แต่จะมีคำอธิบายอย่างไรก็แล้วแต่ถ้าเราเกาะที่ประเด็นหลัก
คือเรื่องของการตรวจสอบเรื่องของขบวนการล้มบอลเอาไว้เนี่ยนะคะ
เดี๋ยวไปต่อเพราะสิบสองนี้ไม่สุดค่ะ

แต่คุณผู้ชมเองที่เป็นแฟนบอลเนี่ยน่าจะทราบมากกว่าดิฉันซะด้วยซ้ำไป
ว่าถ้าสาวกันจริงแล้วระดับที่ออกมาตอนนี้
ก็คือน่าจะเป็นขนาดที่เล็กที่สุดของขบวนการซะด้วยซ้ำไปนะคะ
สาวเนี่ยลักษณะการสาวคือสาวแบบแผ่
หรือสาวแบบไหน
ถามซะด้วยซ้ำไปว่าถ้าไม่ได้เพิ่งมี
มีมานานแล้วย้อนกลับไปในอดีต

วันนี้ที่เราจะคุยกันมีสามท่านนะคะ
เรียนแปลกตาสักเล็กน้อยสำหรับแขกรับเชิญสามท่าน
เพราะว่าอันนี้ต้องบอกว่าเป็นรุ่นใหม่หมดเลย
ไม่รู้ว่าถ่ายรุ่นอะไรกันยังไง
ทำไมแบบอายุมาแบบหนุ่มหมดเลยนะคะวันนี้
ท่านแรกค่ะคุณพาทิศสุภพงศ์นะคะรองเลขา

แล้วก็ยังเป็นโฆษกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะคะ
ท่านที่สองค่ะคุณกรวีปริศนานันทกุลนะคะ
ชื่อคุณนามสกุลคุ้นไหมคะ

ประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายจัดการแข่งขันบริษัทไทยลีกจำกัดนะคะ
อีกหนึ่งท่านเดี๋ยวกางกฎหมายให้ดูค่ะคุณผู้ชม
ว่าเอาได้แค่ไหนไปถึงใครได้แค่ไหนนะคะ
เจ้าหน้าที่ฝ่ายกฎหมายของสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
คุณธนพงศ์จูสนิทสวัสดีทั้งสามท่านค่ะ

เขาเปลี่ยนนายกเขาเปลี่ยนรุ่นกันหมดเลยเหรอคะคนทำงาน
เรียนแซวเล่นเดี๋ยวมาที่คุณพาทิศก่อน

คุณพาทิตในฐานะโฆษกสมาคม
เอาอย่างนี้สมาคมรู้สึกว่ากระแสมันน่าห่วงอย่างที่เขากังวลกัน

คิดดีนะจะบอกว่ามีล้มบอลคิดดี

ตอนนี้กระแสมายังไงว่ามันจะพังภาพไปเลยเหมือนที่กลัวกัน

ตอนแรกก่อนที่จะเกิดการแถลงข่าวเนี่ย
แน่นอนเราเป็นเจ้าของการแข่งขัน

แต่ยังไงก็ตามมันเป็นสิ่งที่ควรจะทำ
การที่เก็บเอาไว้และให้คนสงสัย

มันมีเคสเกิดขึ้นทั่วโลกมาแล้วที่เก็บเอาไว้จนสุดท้าย
ความไม่มั่นใจนั้นแหละก็ทำให้ผู้สนับสนุนแล้วก็แฟนบอลเนี่ยถอยออกนะครับ
สู้เราเปิดตรงนี้ให้รู้ว่าเราจริงจัง
แก้ปัญหาแล้วก็ต่อสู้กับมัน

ดิฉันไม่ได้หมายความว่าการไม่เปิดมันดีกว่านะคะ
แต่ว่าจริงแล้วชั่งน้ำหนักกันยังไงในสมาคม
ว่ามันควรจะต้องแบบทำให้มันเป็นข่าวใหญ่ขนาดนี้
ทำไมเราไม่ไม่เก็บกันลับ
เหมือนกับว่ารู้แล้วนะเอายังไง

คือทำไมไม่ออกมาแบบนี้ทำไมถึงต้องแถลงข่าว
จริงการเปิดแล้วก็ประกาศให้ผู้คนทราบ
แน่นอนมันเจ็บมันมีความเจ็บปวด

แต่ สิ่งเหล่านั้นเนี่ยเมื่อเปิดมาแล้วให้ทุกคนได้รู้
แม้กระทั่งคุณจอมขวัญวันนี้ไม่ได้อยู่ในวงการฟุตบอลก็ทราบ
มีการจัดการมีความจริงใจที่จะเปิดออกมา
แล้วก็มีความจริงใจที่จะป้องกันมันต่อไป
ค่ะ แผนในการ สาวไส้ขบวนการที่ว่านี้เนี่ย
เริ่มมาตั้งแต่ เดือนไหน?
ต้องบอกก่อนว่าเราได้รับรายงาน
เขามาพบเราพร้อมกับรายงาน

เราตั้งใจจะทำกับข้อมูลที่ได้มานี้อย่างไร
แล้วก็อยากให้เกิดการสืบสวนสอบสวนหาข้อเท็จจริงให้ได้

คือสมาคมโดนบีบต้องทำแล้ว
เราคิดว่าถือมันมีมาตั้งไว้อย่างนี้

เราเปิดไปแมชนี้เรารู้เหตุการณ์นี้ไม่จริง
เหตุการณ์นี้มีเหตุผลหักล้างเราเข้าใจ
เราสอบถามสโมสรเรารู้เรื่องราวภายใน

ความผิดปกติในอัตราต่อรอง
แต่สิ่งที่ได้มาเราสามารถมาหักล้างได้อันไหนเราหักล้างไม่ได้
แล้วเรารู้สึกว่ามันน่าสงสัยเราจึงต้องทำต่อ
ลักษณะของการแบบมีเอกสารหรือว่าทวงถามจากข้างนอกมาเนี่ยค่ะ
คุณธนพงศ์คือมันมีอยู่แล้วมันมีนานแล้วไหม?

เอกสารก็มีมานานแล้วนะครับ
ลักษณะเวลาที่แบบเขาสื่อสารกับทางเราน่ะ

ผมตรวจพบแบบนี้ผิดปกติ

หรืออันนี้ชัวร์แล้วผมมีข้อมูล

ลักษณะมันเป็นยังไงอย่างเป็นรูปธรรมตามกฎหมาย
ก็คือเราต้องดู
ดูความเป็นไปของ ความ พิรุษ
ช่องทางทางการเงินการกระทำของเขาตามหน้าที่ของเขา
แล้วก็กฎระเบียบที่ผู้ตัดสินหรือผู้ช่วยพึงกระทำ
เราต้องดูหลายอย่างมาประกอบกันนะครับ
ส่วนใหญ่เวลาที่มีเอกสารมาจากนอกจากคนนอกเนี่ยนะคะ
ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันไปกระจุกตัวอยู่ที่ผู้ตัดสิน
หรือผู้เล่น หรือผู้บริหารทีมคะ
เอกสารพวกนี้ครับก็ต้องมาที่ส่วนมากจะเป็นผู้ตัดสินซะมากกว่า
ผู้ตัดสินเพราะว่าเขามีหน้าที่ในการตัดสินกีฬาฟุตบอลอยู่แล้ว
ส่วนผู้เล่นหรือว่าผู้บริหารทีมเนี่ยก็อาจจะเป็นบางส่วนประกอบกัน
เพราะว่าการกระทำครั้งหนึ่งเนี่ยมันเป็นกระบวนการมีผู้ใช้จ้างวานมีตัวการมีผู้สนับสนุน
เพราะว่าถ้าเกิดจะจ้างวานคนใดคนหนึ่งเนี่ยอาจจะไม่สามารถกำหนดผลการแข่งขันล่วงหน้า
ซึ่งมีการล้มกีฬาได้ เพราะฉะนั้นแล้วก็ต้องทำเป็นกระบวนการครับ
เดี๋ยวนะคะคือเวลามันมีการทวงถามมาแบบนี้
ถ้าสมมุตินะถ้าสมมุติสมาคมไม่ได้ขยับทำอะไรอย่างเป็นทางการเนี่ย
สมาคมโดนอะไรไหมคะ อืม เปิด
พระราชบัญญัติเนี่ยครับกำหนดใช้เมื่อ ประกาศในราชกิจจา
วันที่ สิบหก ธันวา ปี ห้าหก
แล้วก็บังคับใช้หลังจากนั้นหกสิบวัน
ก็คือประมาณกุมภาปีห้าเจ็ด
กำหนดว่าสมาคมต้องลงโทษผู้ที่มีการล้มกีฬา

การกีฬาแห่งประเทศไทยซึ่งเป็นนายทะเบียนก็จะลงโทษสมาคม
นี่คือบทบังคับให้เราต้องลงโทษ
ดำเนินการอะไรสักอย่างกับผู้กระทำความผิด

มันเหมือนกับการส่งแบบว่าอันนี้ตรวจพบอันนี้ตรวจพบใช่ไหม

แต่ว่าถ้าเกิดวันหนึ่งนะครับมันเรื่องมันแดงขึ้นมา
และล้มทุกอย่างเลยเรนาสปอนเซอร์พบเจอเอง
นะครับแน่นอนทุกคนก็ต้องถามว่าเราไม่ทราบมาก่อนจริงเหรอ
คุณคุณพาทิตย์เรียนถามแบบนี้นะ
ตัวละครในข่าวดิฉันคนนอกนะคะขออนุญาตถามแบบนี้
สมาคม ไทยลีก สปอร์ตเรด้า ฟีฟ่า เอ เอฟ ซี
ใครเป็นใครเนี่ยสามสี่ห้าคนนี้ใครเป็นใครคะ?
ฟีฟ่าและ เอ เอฟ ซี คือองค์กรที่ดูแลฟุตบอลระดับทวีปและระดับโลก อ่า
ฟีฟ่าใหญ่ที่สุด แล้วก็ เอ เอฟ ซี เป็นของเอเชีย
นี้ FIFA กับ เอ เอฟ ซี เนี่ยใช้ข้อมูลของ Sport Radar ซึ่งเป็น partner กัน
ดู pattern หรืออัตราต่อรองฟุตบอลพนันเนี่ยนะครับทั่วโลกตลอดเวลาทุก
ทุกประเทศสมาชิกเนี่ยสามร้อยกว่าประเทศเนี่ยจะต้องได้รับรายงานนี้

ไม่ต้องมีการร้องขอว่าลองลองตรวจสอบอันนี้ให้หน่อยไม่ใช่

ใช่แล้วก็ส่งให้ฟีฟ่าฟีฟ่าส่ง เอ เอฟ ซี เป็นทอดมา
อย่างเรานะครับ แล้วไทยลีกไทยลีกเขาจะไทยลีกกับสมาคมใครเสียหายยังไงก่อน

สมาคมคือผู้กำกับดูแลกีฬาฟุตบอลของประเทศ
ซึ่งเป็นการแข่งขันระดับอาชีพที่มีเม็ดเงินสปอนเซอร์
ซึ่งเป็นโชว์ที่ทุกคนกำลังสนใจ
เวลาที่ Sport Radar เขาจับเรด้าเขาเจอเนี่ยนะคะเขาก็ฟีฟ่าแล้วก็ทอดลงมาเป็น เอ เอฟ ซี ถูกไหมงั้นเรียงถูกนะคะแล้วเขามาที่สมาคมหรือถูกต้องครับ
เขาไปไทยลีกคะ มาที่สมาคมแล้วเราก็เชิญไทยลีกมาด้วย เอางี้สมาคมรู้อยู่แล้วว่ามีเรื่องแบบนี้

หนึ่งคือนอกจากรายงานที่ส่งมาตลอดอยู่แล้วแต่ละปี
เราก็เชิญเขามาคุยด้วยเพราะเราก็อยากจะแก้ปัญหาจริงๆ

เขาเล่าว่าเคยได้ยินและสงสัย

ไทยลีกรู้อยู่แล้วว่ามีแบบนี้ไหมคะ?
คือคืออย่างที่บอกครับว่าเราอาจจะเห็นในรายงาน

แล้วก็เฮ้ยมาสืบสวนข้อที่จริงมาทำแบบนี้
มีแต่อย่างที่บอกครับว่าเฮ้ย มันมีเปล่าวะเฮ้ยมันใช่เปล่านะ

แต่ก็ยังไม่เคยมียุคใดสมัยใดที่ที่กล้าเอาขึ้นมาวางบนโต๊ะ
แล้วก็ให้สปอร์ตมาส่องไฟอยู่ที่สมาคม

เวลาเขามีรายงานมาเนี่ยนะคะเขาส่งไปที่สมาคม
โดยที่สมาคมเรียกไทยลีกมาคุย
หรือรายงานนี้ต้องส่งไปไทยลีกด้วยคะ?
ไม่ครับเรามันเนื่องจากรายงานเนี่ยเป็นรายงานที่มีข้อมูลที่ลับมาก
แล้วก็เราก็ไม่ควรจะให้หลายคนได้เห็นเราก็จะเชิญไทยลีกมา

แทบแยกกันไม่ออกถูกไหมคะ แล้วไทยลีกเนี่ยแบบ เอาเอาเอาเอาคุณคุณกรวีก็ได้ค่ะ ใช่ครับ
คือคุณรู้สึกว่ามันแบบมีตะคุ่มตะคุ่มแบบนี้มาตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
คือจริงๆถ้าถ้าบอกว่าอยู่ในวงการฟุตบอลไทยนะครับ มันก็มีปัญหาเรื่องของการไม่แน่ เออค่ะ
ความไม่แน่ใจของการทำหน้าที่ของผู้ตัดสินเนี่ยมาโดยตลอด

มันไม่ใช่เรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อสามเดือนห้าเดือนที่แล้ว

เนื่องจากนามสกุลดิฉันน่าจะถามมิตินี้ได้ด้วย

คือหลังจากที่มีข่าวออกมาต้องยอมรับว่าก็ มันก็มีสองกระแสใช่ไหมคะ
ถ้าเรายังไม่รวมถึงกองเชียร์ก่อนนะ
เราเอาเฉพาะในแง่ของการบริหารมันมีชุดเก่าชุดใหม่ใช่ไหมคะ
คนทำงานในมิติต่างของชุดเก่าและชุดใหม่
คุณรู้สึกไหมว่าเรื่องนี้มันมันมันพ่วงเอาการเมืองเข้าไปด้วย

คือผมคิดว่าด้วยการการทำ

ผมเชื่อว่าท่านนายกสมาคมฟุตบอล
ในปัจจุบันเนี่ยท่านพลตำรวจเอกสมยศเนี่ยนะครับ

จะต้องไปสาวถึงชุดที่แล้วหรืออะไรผมว่า
ผมคิดว่าไม่ใช่คือท่านต้องการทำเพื่อให้เรื่องที่
อาจจะยังไม่เคยมีคนหยิบขึ้นมาทำมาก่อน
อาจจะยังไม่เคยมีคนกล้าที่จะทำมาก่อนนะครับ
ก็หยิบขึ้นมาทำให้มันให้มันถูกต้องเสีย นะครับ อืม
ผมคิดว่าท่านท่านมองในมุมนั้นมากกว่า
อยากจะทำให้วงการฟุตบอลไทยมันดีขึ้น
อยากจะทำให้เกมในการแข่งขันมันเป็นแฟร์เพย์จริง
คุณกรวีถ้าสมมุติเราดูนะตั้งแต่วันแรกที่มีการแถลงข่าว

เอาจริงคุณก็ต้องรู้ข้อมูลเท่ากับทุกคนแล้วถูกไหม
ที่ทำงานถูกไหมคะ เยอะกว่านี้เยอะไหมคะ ดิฉันยังไม่ถามสมาคมฉันถามคุณอะ อันนี้เนี่ยคือต้องบอกครับว่าครับคือคือในในในในส่วนของฝ่ายจัดเนี่ยเรา ก็ ค่ะ

ที่จะ สาวไป พร้อมที่จะขยายผลไป เพื่อที่จะไปหาคนที่เกี่ยวข้องเนี่ยมาลงโทษนะครับ ก็ทำให้ถูกตามระเบียบตามกฎหมายไป ไทยลีกรู้สึกถึง เหมือนกับแรงกระเพื่อมของสปอน
เซอร์บางอย่างคะหรือความเชื่อมั่นของแม้แต่แฟนบอลซึ่งเวลาเขารักเขารักมากอะเวลาเขาเชียร์เขาเชียร์จริงอะ
ที่มันเกิดได้เพราะแฟนบอลจริงนะไทยลีกใช่ไหมคะ
เพราะฉะนั้นคือตอนนี้คุณรู้สึกถึงแรงกระเพื่อมยังคะ

คือจริงๆเนี่ยตอนแรกเลยที่ที่ได้ยินข่าวนะครับ

คุณตกใจไหมที่คุณไม่รู้
ก็พอพอได้ยินข่าวว่ามีมีท่านนายกหยิบเรื่องนี้ขึ้นมาแถลงข่าวเนี่ยก็ค่ะ

คือเซอร์ไพรส์ในเรื่องแรกคือคิดว่าเฮ้ย
ท่านกล้าทำต้องบอกอย่างนี้ก่อน
ต้องถามตัวเองว่าเฮ้ยสมมติเป็นเราอยู่นั่งอยู่ตรงนั้น

เพราะมันเกิดผลกระทบทั้งหลายด้านนะครับ
รื่องความเชื่อมั่นของแฟนบอลนะครับเรื่องของการความน่าเชื่อถือของวงการฟุตบอลไทยเรื่องการสนับสนุนของสปอนเซอร์ ซึ่งวันนี้เนี่ยวงการฟุตบอลไทยเนี่ยการแข่งขันในไทยลีกเองเนี่ยอืมอืมค่ะ
โอ้โห มูลค่าของการตลาดเนี่ยเป็นพันล้านครับ
เรากำลังจะเอามูลค่าแล้วก็เอาอนาคตของวงการฟุตบอลไทยไปเสี่ยงหรือเปล่า
แฟนบอลเองสปอนเซอร์เองเนี่ยผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยรับได้
ในเบื้องต้นในวันแรกที่ออกมาอาจจะรู้สึกว่าวงการฟุตบอลไทยมันเป็นแบบนี้

เฮ้ยแล้วจะยังไงแต่พอ
แฟนบอลเข้าใจ ผมเชื่อว่าวันนี้แฟนบอลทั้งประเทศเนี่ย
อยากจะให้เกมการฟุตบอลเนี่ยมันเป็นเกมที่ใสสะอาด
คนทำฟุตบอลเองก็อยากจะให้เกมการฟุตบอลที่เขาไปแข่งลงทุนกันเป็นสิบ สิบล้านเป็นร้อยล้านเนี่ย
มันเป็นเกมที่สะอาดบริสุทธิ์ เหมือนกันกับสปอนเซอร์นะครับอืม
ระหว่างผมจะต้องมาสนับสนุนวงการฟุตบอลไทยปีหนึ่งเป็นร้อยล้านเนี่ย
ผมก็อยากจะไปสนับสนุนในเกมที่มันสะอาดบริสุทธิ์
ซึ่งวันนี้สมาคมกำลังทำให้มันเป็นแบบนั้นอยู่

โฆษกคะ โฆษกรู้เรื่องก่อนนานไหมคะ? ครับ
รู้ว่าจะมีการ สอบสวนสืบสวนอยู่บ้าง
คือดิฉันฟังจากแขกรับเชิญที่ก่อนหน้านี้นะคะคุณอนบแล้วก็คุณฉอยเนี่ยนะคะ

คือค่อนข้างเงียบและใช้วิธีตำรวจเลย
จริงครับเพราะว่าถ้าถามผมที่เป็นโฆษกเนี่ย
ผมรู้ก่อนวันแถลงข่าวหนึ่งวัน
คุณเป็นใครเขายังให้คุณเป็นโฆษกอยู่ไหม?
คุณอาทิตย์ดิฉันก็แซวเล่น
เอาอย่างนี้แต่ทีนี้สิ่งที่คนอยากจะรู้นะคะในรายละเอียด
ฉันต้องถามคุณตอบได้แค่ไหนแล้วแต่เพราะมันต้องทำงานกันต่อ
คงจะต้องมีมากกว่าสิบสองแน่ถูกไหมคะ
ต้องบอกอย่างนี้ดีกว่าครับว่ามีการเรียกตัวมาให้ปากคำ

แต่จะถึงมากกว่า สิบสอง หรือเปล่าเนี่ยขึ้นอยู่กับหลักฐาน
แล้วก็สิ่งที่ท่านตำรวจท่านเจ้าหน้าที่ต่างจะสาวไปถึง
คำถามของแฟนบอลเนี่ยนะคะมีมากขนาดที่ว่า
เอาจริงแล้วต้องยอมรับว่าถ้าจะสาวกันจริงด้วยข้อสงสัย
อาจจะกลับไปถึงยุคก่อน
ถึงไหนถึงกันครับต้องต้องบอกว่า มันผิดก็คือผิดอะครับ
ต้องพูดอย่างนี้จริงเพราะว่าท่านนายกบอกว่าไม่มีลูกรักนะครับ
อย่างที่เห็นคือกรรมการรุ่นใหม่ก็โดนนะครับ
คนที่เรานึกไม่ถึงก็โดนนะครับดังนั้น หลักฐานไปถึงไหน
หลักฐานแล้วก็เรื่องราวไปถึงไหนผมมั่นใจว่าก็ต้องไปที่สุดครับ
มันก็สองฝั่งนะคะคุณผู้ชมก็คือว่า
ถ้าจะเอาจริงแล้วเนี่ยนะคะทุกคนก็อยากจะเห็นว่ามันไปได้ถึงไหน
ไม่ว่าจะคนเก่าเกี่ยวข้องไหมนะคะหรือคนที่ใหญ่เกี่ยวข้องหรือเปล่า

อีกทางหนึ่งก็คือ ยุติธรรมพอที่จะไม่ใช้จังหวะนี้
ในการกลั่นแกล้งล้างบางดิสเครดิตกันหรือเปล่า
อันนี้มันก็อีกทางหนึ่งมันตีคู่กันไป
เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาสองท่านนะคะจากสมาคมนี้จะถามว่า
คุณเริ่มจากอะไรคะ คุณสอบแบบไหน
แล้วแฟนบอลจะแน่ใจได้ยังไงว่ากระบวนการนี้
ถึงคนที่เขาเอางี้คนในวงการเขารู้กันว่าถึงไหน
คุณไปถึงเขาไหมคะ สักครู่ค่ะ

มีการแถลงข่าวของระดับนำของทุกๆสโมสรที่
ไม่ว่าจะเป็นใครในสโมสรเกี่ยวข้องนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นของนครราชศรีมานะคะราชนาวีหรือแม้กระทั่งศรีสะเกด
ทุกคนก็แน่นอนทุกคนก็จะบอกว่าเสียใจ
ที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นแล้วก็ต้องเอาจริงเอาจังนะคะ
ในส่วนของราชนาวีเอง
คนที่ถ้าถูกพิสูจน์แล้วว่าทำผิดจริง
ไม่ใช่แค่โดนเรื่องของการเป็นนักกีฬาเท่านั้น
แต่การรับราชการก็จะมีผลไปด้วย
ซึ่งหนักมากนะคะคุณผู้ชมถือว่าถือว่าหนักมากที่
ที่บวกไปจากของเดิมเนี่ยนะคะ

สิ่งที่เขาคุยกันดิฉันไม่ได้รู้มากกว่าคุณผู้ชมหรอก
แต่ว่าก็ไปถามคนที่รู้นะคะนอกรอบว่าเอ๊ะถ้าจะสาวกันจริงๆมันไปถึงได้ขนาดไหน
ไปเบอร์ใหญ่มากเลยนะคุณพาทิตย์อันนี้เขาเมาส์มาจริงหรือเปล่า
ก็ถ้าเป็นไปตามที่แถลงข่าวนะครับ ก็จะเกี่ยวกับผู้ที่มีอำนาจ ค่ะ
เพราะว่ากรรมการเป็นผู้ที่กระทำแต่แน่นอนต้องมีผู้ที่สั่งการ
ดังนั้นจะถึงไหนก็อย่างที่บอก มันขึ้นอยู่กับหลักฐาน
ตอนนี้ถือว่าสอบหมดทั้งเส้นทางของขบวนการหรือยังคะ

ยังทำไปต่อ แสดงว่าคุณจะมีการแถลงข่าวในระลอกถัดมาต่อไปเรื่อยๆ ใช่ครับ
ถ้าเจอและหลักฐานครบก็ต้องทำต่อไป
เอางี้เริ่มต้นเนี่ยมันมาจากอะไรคะ?
มันมาจากสงสัยคนนึงแล้วเรียกมาถามแล้วขยายผล
หรือได้คลิปเสียงคนส่งมาให้แล้วขยายผล
รู้เส้นทางการเงินแล้วก็ รู้จากอะไรคะ?
คือแน่นอนมีคนมาบอกนะครับ
ไม่แต่มีคนบอกคนมันต้องเมาส์กันเยอะอยู่แล้วนี่
แน่นอนเคสเคสที่ที่เราจะเห็นจากแถลงข่าวคือ
นักกีฬาที่ถูกติดต่อให้ล้มแล้วปฏิเสธ

คือนักกีฬาที่ได้รับการติดต่อแล้วไม่ต้องการให้เกิดขึ้นเรื่องแบบนี้

ผู้บริหารสโมสรต่อสายมาที่สมาคม
สมาคมต่อสายไปที่ตำรวจนะครับ
เพื่อเอารายงานของแมชนั้น
ที่มีการติดต่อเนี่ยมา match กัน
จนข้อมูลทุกอย่างเนี่ยมันค่อนข้างชัดเจน
แล้วก็เป็นกระบวนการการสอบสวนของเจ้าหน้าที่

วันนั้นก็โดนหนึ่งหนึ่งครั้งติดต่อเข้ามา
ทำไมมันกลายเป็นเรื่องใหญ่จนแบบสาวขบวนการได้อะ

ในเมื่อมันมีข่าวซุบซิบมาอยู่แล้ว
มันจะหยิบอันไหนขึ้นมาเมื่อไหร่ก็ได้นะ
อันนี้ฉันก็อนุมานเอาเองคนในวงการต้องรู้
แต่ก็แค่แบบนักกีฬาคนเดียวที่ได้รับการติดต่อแล้วปฏิเสธ
ทำไมมันกลายเป็นแบบเผยขบวนการทั้งหมด
เพราะว่ากระบวนการนี้ ตัวละครเนี่ย ก็ซ้ำๆ
ในแต่ละครั้งที่เราถูกกระทำอยู่
ไทยลีกที่โดน ล้มบอลอยู่เนี่ยนะครับ

เอ่อเดี๋ยวนะถ้าที่ฉันเอารายชื่อสิบสองคนมา
ที่บอกว่าเป็นตัวละครซ้ำคือตัวละครที่เป็นนักกีฬา
เป็นตัวละครที่เป็นผู้ตัดสินเป็นตัวละครที่เป็นผู้บริหาร ทีม

ขบวนการที่สั่งให้ล้ม

อันนี้จะเป็นกระบวนการเดิม
ทีนี้พอนักบอลคนนั้นมาบอกปุ๊บติดต่อตึ๊ดถึงตำรวจปุ๊บยังไงต่อคะ
ตรงนี้เป็นกระบวนการที่รับสุดยอดจริง
ต้องบอกว่าเป็นกระบวนการที่เราได้แต่สนับสนุนข้อมูลให้กับทางตำรวจครับ
รับสำหรับคุณด้วยหรือรับสำหรับ ดิฉัน ตอนนี้คะรับสำหรับทุกคน

อ๋อค่ะแล้วคุณรู้อะไรบ้างคะคุณธนพงศ์คะ

คุณฝ่ายกฎหมายนะ รับป่ะ ครับผม
การที่เขาติดต่อไปเนี่ยครับเพื่อ
ถึงผู้เล่นทีมหนึ่งเนี่ย รับว่าจะให้ทรัพย์สินนะครับ

เป็นความผิดตามกฎหมายพระราชบัญญัตินี้แล้ว
เพราะฉะนั้นพอความผิดเกิดขึ้นแล้วนะครับ เราก็ทางทีมงานหรือทางตำรวจเนี่ย
ก็ต้องแสวงหาพยานหลักฐานเพิ่มเติม

ซึ่งบุคคลที่เขาได้รับการติดต่อไปเนี่ยเป็นนักกีฬาอาชีพ
และการเสนอที่ว่านั้นนะครับก็เพื่อให้จงใจให้มีการล้มกีฬา
การล้มกีฬาในที่ในที่ว่าเนี่ยครับไม่จำเป็นจะต้องมีการแพ้หรือชนะ
แต่ว่ามีการกำหนดผลการแข่งขันไว้ล่วงหน้า
อาจจะเสมอก็ได้เสมอที่สกอร์เท่าไหร่
สิ่งนี้ก็เป็นการกำหนดผลการแข่งขันล่วงหน้า ซึ่งเป็นความผิดแล้วครับผม
อืมซึ่งเวลาเขาเรียกสอบเนี่ยเขาเขาเรียกสอบ ถึงระดับไหนคะ
อย่างเช่นมีคนติดต่อนักกีฬา นักกีฬาคนนั้นเนี่ยสังกัดไหนอะ
ผู้บริหารที่เขาสังกัดต้องมาไหมสโมสรนั้นถึงขนาดนี้ไหมคะ
เวลารีดกันนะคะ อืมอาจจะ ด้วยพยานแวดล้อม
ทีมงานเพื่อนสนิทหรืออะไรอย่างนี้ครับ

เราก็ต้องเรียกมาสอบมาให้ถ้อยคำมาให้ปากคำ

นอกเหนือจากพยานเนี่ยนะคะมันมีแบบอัดคลิปเสียง

มีเส้นทางการเงินอะไรอย่างนี้มันมีขนาดนั้นไหมคะ

แล้วตอนนี้ที่มีอะมันเกินสิบสองคนที่โดนหรือยังคะ คือสิบสองคน
ต้องเรียนคุณจอมขวัญอย่างนี้คือสิบสองคนเนี่ยเป็น เป็นตามที่ศาลออกหมายจับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าบางคนที่เหลืออาจจะมีมากนี้มากกว่านี้อีก
แต่ว่าพยานหลักฐานอาจจะยังไม่พร้อม

กองอยู่เยอะไหมคะฝ่ายกฎหมายคะ อืมอันนี้ก็ ยังเป็นความลับอยู่นะครับ รับถึงคุณหรือรับแก่ดิฉันคะ ก็ มันเพื่อให้ผู้ที่ทำงาน

ที่เพิ่งเกิดขึ้นในเมืองไทยที่เพิ่งแถลงข่าวในเมืองไทย

แม้กระทั่งในประเทศเพื่อนบ้านที่เราเคยมีบทเรียนกันแล้วเนี่ย เราเราร้ายแรงกว่าไหม
เราไม่ร้ายแรงกว่าครับ เราถือว่า ตอบสนองกับสิ่งที่เราพบได้เร็วมาก

เร็วอะไรไหนคุณบอกมาตั้งหลายปีแล้วคะ
เร็วครับเพราะว่าเราสามารถจับ หมายถึงออกหมายจับได้นะครับ
สามารถที่จะ สาวเรื่องไปต่างๆแล้วก็มีผู้รับสารภาพ
ตรงนี้เนี่ยถือว่าทำทำได้เร็วมาก
เราไม่ได้รอให้ทุกอย่างล้มลงโดยที่สปอนเซอร์หรือแฟนบอลรู้ก่อน

คุณคือถ้าเราเอาเฉพาะสิบสองนะคือยังไม่มีเปิดมาเพิ่มนะคะ
มีนักบอลมีผู้ตัดสินจะตำแหน่งใดก็แล้วแต่นะคะ
แล้วก็มีคนที่อยู่ในระดับบริหารสโมสร
แล้วก็มีกลุ่มในทุนหรือตัวแทนในทุน
ใครคือคนที่ ต้องมาจ้างให้ล้มคะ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

เพราะฉะนั้นที่ออกรายชื่อมาสามสี่คนเนี่ยกลุ่มนี้ต้นเหตุ
เป็นผู้ที่ริเริ่มและต้องการที่จะล็อกผลสกอร์ล่วงหน้า
เพื่อเอื้อประโยชน์ในการไปเอาเงินจากโต๊ะพนันหรือเว็บพนันออนไลน์
เออแล้วเว็บพนันกับโต๊ะพนันเนี่ยเป็นใครคะเป็นเป็นใครในขบวนการคะ
พนันและเว็บพนันคือผู้ที่ทำธุรกิจพนัน
ซึ่งในประเทศอื่นถูกกฎหมายบ้างในบ้านเราผิดกฎหมาย
แต่ประเทศอื่นที่เว็บออนไลน์เนื่องจากมันมันเข้าถึงได้ทั่วโลกก็ก็คือ
กลุ่มเหล่านี้คือนักธุรกิจที่เปิดธุรกิจให้แทงพนัน
เขาคือผู้เสียหายเมื่อมีการถูกโกงนะครับ

เหรอคือคนคนที่ทำเว็บกับโต๊ะเนี่ยนะ

นี่เราพูดกันคล่องปากมากในประเทศไทยมากนะ
เว็บกับโต๊ะพนันเนี่ยนะคือผู้เสียหาย ใช่ครับในในเคสนี้นะครับ
เคสการถูกล็อกผลกีฬาเนี่ยนะครับ โต๊ะเหล่านี้แล้วก็เว็บเหล่านี้เป็นผู้เสียหาย
เพราะเขาเป็นคนที่ไม่รู้อะไรเลย แล้วบางทีเขามีความเสี่ยงมากที่จะเสียเงินจำนวนมาก
ไม่รู้อะไรเลยในหลักการหรือไม่รู้อะไรเลยจริงโดยข้อเท็จจริงค่ะ

เขาจะรู้ในช่วงที่การแข่งขันเริ่มไปแล้ว
เขาจะเริ่มรู้ว่ามีสิ่งผิดปกติ

ลนะครับในการแทงตั้งแต่นาทีที่ หนึ่ง นาทีที่ เก้าสิบ ให้กับ Sport Radar
เพราะฉะนั้นโต๊ะกับเว็บเขาเสียหาย ใช่ครับ
แต่นี่ผมพูดถึงว่าเขาเป็นธุรกิจที่จดทะเบียนในต่างประเทศ
เขาทำธุรกิจอย่างถูกกฎหมายในต่างประเทศแต่ไม่ถูกในบ้านเรา ถูกต้องไหมครับอ่าใช่ใช่ใช่

ในขณะที่ สามสี่ คนที่เปิดชื่อมาที่บอกเป็นกลุ่มนายทุนนายทุนตัวแทนนายทุน
อันนี้คือคนเริ่มต้นของ ขบวนการนี้ใช่ครับ
ถ้าเทียบโต๊ะโต๊ะกับเว็บนี่นะคะกับไทยลีกผู้จัดใครเสียหายกว่ากันคะ

คือทั้งเรื่องของ ถ้ามันมีมันมีเรื่องของการล็อกผลการแข่งขัน นะครับรูป อืม
มันก็ต้องเสียหายกับในรูปของการแข่งขันของลีกอยู่แล้ว
ของความน่าเชื่อถือ เป็นเรื่องของการล็อกผลการแข่งขันล่วงหน้าแต่สมมติผมยกตัวอย่างครับทีม

ต้องการสามแต้มเพื่อที่จะได้แชมป์ นะครับหรือเฮ้ยต้องการสามแต้มเพื่อที่จะลุ้นพื้นที่นะ อืม อืม
อีกทีมนึงเฮ้ยเขาอยู่กลางตารางแล้วเขาไม่จำเป็นต้องอะไรแล้ว
นะครับเฮ้ยยอมแล้วกันนะครับได้นักบอลได้เงินอะไรไปเนี่ยก็มันก็ทำให้
มีการแข่งขันที่มันที่มันไม่แฟร์ที่มันไม่เป็นที่มันไม่

คือมีส่งข้อมูลในฐานะที่คุณเป็นนักธุรกิจ
ทำแบบทำการแข่งขันไหมแบบ

คือเขาก็เขาเราก็เรา ใช่ครับ
ซึ่งจริงแล้วเนี่ยของไทยลีกเองเนี่ย
เราไม่ได้สนับสนุนให้มันเกิดการพนัน
ขึ้นเลยแล้วเราก็ไม่อยากจะให้มันเกิดด้วยนะ

แต่กระบวนการนี้ต้องยอมรับว่าอันนี้คือผู้เสียหาย

เขาสามารถไปเปิดในประเทศที่ถูกกฎหมาย

มันเป็นช่องที่ทำให้มีกระบวนการหาประโยชน์
มันเหมือนกับบ้านที่ไม่มีระบบ เอ่อเตือน

เราไม่ได้มีการ กระบวนการ ที่จะตรวจจับ แบบนี้อ๋ออ๋ออ๋ออ๋อ
มันเหมือนกับเปิดช่องโหวให้กลุ่มคนเหล่านี้มองว่า
คุณเปิดราคาไทยลีกมา เรามาล็อกผลบอลกันดีกว่า
มีพื้นที่ให้เล่น มีพื้นที่ให้หากิน แต่ว่าแต่ว่าสมาคมเองหรือไทยลีกเอง ใช่ ถูกต้องครับ
ก็ไม่สามารถไปว่าอะไรโต๊ะกับเว็บเขาได้ใช่ไหมคะ
เพราะเขาอยู่นอกเหนือพื้นที่เราแล้ว

เดี๋ยวคุณผู้ชมขอพักสักครู่ค่ะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมา

ที่เขาเมาส์กันในวงการเนี่ยว่า

สมาคมเตรียมคนทำงานทันไหม
หรือสาวกลับไปจริงนี่แตกคอกับผู้หลักผู้ใหญ่จริงหรือเปล่า
มาที่คุณพาทิศค่ะมาที่คุณเยอะหน่อยอะค่ะนะคะ มาพูดให้สมาคม
คือจนถึงตอนนี้เนี่ยแน่นอนว่าการออกชื่อมาสิบสองคน
การสอบมันต้องมีมากกว่า สิบสอง คนอยู่แล้ว
ทีนี้เนี่ยที่กำลังจะมีการแถลงอีก
ซึ่งที่ฉันไม่ทราบว่าเมื่อไหร่ พอกะตัวเลขได้ไหมว่า
ถ้าสมมุติของเดิมมาแบบนี้ มันต้องบานขึ้นนะ
อันนี้คิดเอาเองนะคือเอ๊ะหรือ

คนที่ใหญ่ขึ้นอาจจะจำนวนคนน้อยลง

เราก็อยากให้เป็นไปตามที่หลักฐานมีครับ

คือตอนที่คุณพาณิชย์เล่าให้ฟังบอกว่า
ลักษณะลักษณะของการทำจับผิดเนี่ย

เพราะคือก็แจ้งความเลยถูกไหมคะมีการออกหมายจับ

แต่ทีนี้ก่อนที่จะถึงขั้นตอนนี้เนี่ยสปอร์ตเรด้า

ฟีฟ่าทำ เอ เอฟ ซี ทำหรือสปอร์ตเรด้าทำ

แมชการแข่งขันที่ไม่ใช่แค่ฟุตบอลนะครับ
ทุกกีฬาที่มีการเปิดให้มีการพนันในโลก เขา
เขาเริ่มมาจากไปดูใน โต๊ะเว็บพนัน
แล้วแบบพอมีคู่ไหนเขาก็มาจับตามคู่นั้นเหรอ?
หรือว่าเขานั่งดูทุกแมทอยู่แล้วคะ

คือทุกดัชนีทุกอย่างในโลกนี้
ไม่ว่าจะเป็นเว็บที่เรารู้จักกัน
เว็บออนไลน์ที่เคยชื่อดังจะชื่อเล็กชื่อน้อย
จีนจะญี่ปุ่นจะอังกฤษ
ทุกอย่างข้อมูลการแทงอัตราต่อรองที่เปลี่ยนแปลง

ถ้าสมมุติจะเอาแบบคือเส้นตรงเลยของสมาคม

เพราะว่าผู้ตัดสินเป็นผู้ที่รับค่าจ้าง

ถ้าไม่กิน ผู้ตัดสินมีสองแบบก็คือ
แต่ก็มีอีกแบบที่เราจ้างเป็นประจำ
ทั้งหมดเนี่ยมีผู้ตัดสินที่ทำงานให้อยู่ทั้งหมดกี่คนคะ

ถ้าเปิดหมดมีคนเป่าให้ไหม

สิ่งที่จะเกิดขึ้นนะครับเพราะว่าถ้าเปิดหมดแล้วจะไม่มีคนเป่า
เราก็ต้องดันรุ่นใหม่ขึ้นมา อันนี้คุณพูดหลักการหรือคุณพูดข้อเท็จจริงคะ
ผมพูดหลักการครับ ไม่รู้จริงๆครับ ข้อเท็จจริงคุณรู้ยังคะ
สมมุติถ้าเปิดออกมาสมมุติถ้าคุณพาทิตย์บอกว่าคุณพาทิตย์ไม่ได้รู้
อาจจะรู้เกือบเกือบจะเท่ากับดิฉันเนี่ยนะ

คือถามว่าเรามีผู้ตัดสินรุ่นใหม่ที่เตรียมเอาไว้
มีครับแต่ก็จะเสียในเรื่องของ

แต่ว่าก็มีฝ่ายกฎหมายของชุดเดิมในการบริหารออกมาชี้แจงนะคะ
อันนั้นก็เป็นชุดหนึ่งที่เขาก็ควรจะได้พื้นที่ชี้แจง
แต่ดิฉันจะมาถามคุณธนพงศ์แบบนี้ว่า
จริงแล้วคนที่มีอำนาจในการลงโทษคนแต่ละกลุ่มอย่างตอนนี้มันมีแค่สี่กลุ่ม
เข้าใจถูกไหมว่าถ้าเป็นนักกีฬาไม่ว่าจะตำแหน่งใดก็แล้วแต่
คนที่จะลงโทษคือสโมสรเขาเอง
หรือสามารถสั่งไปได้โดยสมาคม
หรือสามารถสั่งไปได้โดยไทยลีกหรือยังไงคะ?

คือสมาคมมีคณะวินัยมารยาท
ซึ่งคอยกำกับดูแลในการลงโทษ
สโมสรสมาชิก บุคลากรของทีม แล้วก็นักกีฬาอยู่แล้ว
สามส่วนเนี่ยครับสมาคมสามารถที่จะลงโทษได้
ตามประมวลวินัยครับและมารยาทของสมาคม
ส่วนที่เป็นผู้ใช้จ้างวานเนี่ยอันนี้จะเป็นเรื่องของกฎหมาย
กฎหมายพระราชบัญญัติส่งเสริมกีฬาอาชีพครับที่จะลงโทษ
อย่างตอนนี้ที่เราเห็นเนี่ยนะคะแต่ละสมาคมเขาก็ออกมาขยับแล้ว
ว่าเขาจะลงโทษอย่างไร สมาคมต้องไปทำอะไรเพิ่มไหมคะ ครับ
สมาคมต้องไปทำอะไรเพิ่มไหม

นั้นอาจจะโดนลงโทษตามตามประมวลวินัยของสมาคม
ซึ่งเป็นโทษทางปกครอง ด้วยส่วนหนึ่งครับ ค่ะ อ่า
แล้วไทยลีกสามารถจะไปลงโทษนักเตะ
สังกัดแต่ละสโมสรได้ไหมคะ?

เรื่องการลงโทษทั้งหมดจะอยู่ที่คณะวินัยมารยาท

ไทยลีกมีที่กำกับดูแลแล้วก็จัดการแข่งขัน
เพราะฉะนั้นโหนี่คุณ
เออคุณแบบน่าสงสารมากเลยนะไทยลีกใช่ไหมในในบริบทนี้นะ
ใช่ป่ะคะคุณ กรวีคือคือเราเราเรามีหน้าที่ในการจัดการแข่งขัน
หน้าที่ในการลงโทษในการสอดหาข้อได้จริงอะไรก็เป็นเรื่องของสมาคม

เสียหายเนี่ยหนักมากแต่ทำอะไรใครไม่ได้เลยเรียนเข้าใจถูกไหม

ครับแล้วก็ ถึงได้บอกว่าอยากจะอยากจะเห็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลง
คุณไม่สามารถไปสั่งให้สโมสรแต่ละสโมสรทำอย่างไรเพิ่ม
หรืออย่างไรกับนักเตะของเขาได้เลยใช่ไหมคะ?
อันนี้จะเป็นระเบียบของทางสมาคม
บทลงโทษต่างจะออกโดยสมาคม
สมมุตินะคะสมมุติว่าถ้าวันหนึ่งเปิดออกมาแล้ว
ต้องรับผิดชอบโดยตัวสโมสรทั้งสโมสร คุณ คุณก็จะไม่ใช่คนสั่งใช่ไหม ครับ
จะต้องเป็นสมาคม คุณก็ทำอะไรเขาไม่ได้อีกเหรอคะ? ถูกต้อง ถูกต้องครับ
ครับก็เป็นสมาคมสั่งมาเราก็เอาออกจากการแข่งขัน
หรือว่าอะไรแล้วแต่ของสมาคมครับ
ถ้าไม่ใช่ทั้งสโมสรแต่ว่าเป็นเฉพาะผู้บริหารบางส่วนหรือใดๆก็แล้วแต่

คือคือเราต้องบอกต้องบอกอธิบายว่า
บทบาทหน้าที่นะครับของสมาคมมีหน้าที่ในการกำกับดูแล
บริษัทไทยลีกมีหน้าที่ในการจัดการแข่งขัน
ให้มันเป็นไปตามนโยบายของทางสมาคม
คุณธนพงศ์ถ้าถ้าไม่ได้มีกฎหมายฉบับนี้ออกมาใช้เมื่อปีห้าหก
แล้วเกิดเหตุการณ์แบบนี้ ใช้อะไรทำได้บ้างคะ?
ก็คืออาจจะใช้ข้อบังคับของสมาคมเอง แล้วก็ประมวลวินัยของสมาคม
แต่ว่าสองสิ่งเนี่ยครับจะเป็นโทษทางปกครองซะมากกว่า
คือโทษที่สามารถลงได้โดยการงดการทำหน้าที่ถอดออกจากการแข่งขัน อืม
ริบรางวัลริบเงินรางวัลคืน สมาคมจะได้เพียงโทษเหล่านี้ ค่ะ
เพราะว่าการลงโทษจำคุกต้องเป็นกฎหมายระดับพระราชบัญญัติเท่านั้น
แต่ว่าแม้ว่าจะไม่มีกฎหมายฉบับนี้ไม่ใช่ว่าสมาคมทำอะไรไม่ได้เลย
ฉันเข้าใจถูกป่ะ ก็มีที่จะสามารถทำได้ในฐานะคนกำกับดูแล ใช่ครับผม ใช่ครับ
คุณพาทิศคุณ ไม่มีข้อมูลอะไรเลยจริงๆตอนนี้ว่ากำลังจะเกิดอะไรขึ้นเป็นระลอกที่สอง

ข้อมูลเท่าที่คุณมีมีทีมใหญ่ รวยถูกเรียกมาบ้างไหมคะ?

ถ้าถ้าทราบก็จะสามารถบอกได้แต่ตอนนี้ไม่ทราบจริงๆ
ดิฉันรู้แล้วทำไมคุณได้เป็นโคศก
วันนี้ขอบคุณทุกท่านค่ะที่มาอธิบายให้ฟังขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
มันก็เป็นข่าวที่ก็จริงก็ไม่อยากให้ออกแต่เมื่อออกแล้วต้องสุดนะคะ
แต่จะออกมาแบบไหนถ้าฟังจากคุณพาทิศคือว่า
เขาก็ค่อนข้างตีกรอบสำหรับคนที่เป็นคณะทำงานจริง
แล้วก็ลักษณะการทำงานก็เป็นการสอบสวน
แบบที่ตำรวจทำกับคดีต่างเลย
เพราะฉะนั้นถ้าจะออกมาอีกก็ต้องรอนายกแถลง

เดี๋ยวพรุ่งนี้รายการเรางดหนึ่งวันนะคะ
ถามตรงเจอกับคุณผู้ชมเนี่ยทุ่มตรงวันจันทร์เลยนะคะ